เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมามีข่าวใหญ่เกิดขึ้นที่ออสเตรเลียนะครับ
ตำรวจออสเตรเลียตรวจยึดยาไอซ์ได้เกือบ หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัม
เป็นยาเสพติดที่ถูกลักลอบส่งมาจากประเทศไทย
จนถึงวันนี้ความคืบหน้าในการขยายผลสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สามคนนะครับ
แต่ยังไม่มีรายงานว่ามีคนไทยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่

นี่คือไอซ์ของกลางบางส่วนที่ตำรวจออสเตรเลีย
นำมาโชว์ต่อสื่อมวลชนในการแถลงข่าววันนี้

เพราะนี่คือของกลางจากเหตุที่เจ้าหน้าที่จับกลุ่มไอซ์ได้เกือบ หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัม
เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ในตอนนั้นเจ้าหน้าที่พบไอซ์จำนวนมหาศาลที่ท่าเรือในเมืองเมลเบิร์นของออสเตรเลีย
ตบตาเจ้าหน้าที่ด้วยการอัดซุกซ่อนในลำโพง
และที่สำคัญยาเสพติดเหล่านี้
ถูกส่งมาจากต้นทางที่กรุงเทพมหานครประเทศไทย
โดยการแถลงข่าววันนี้เป็นการขยายผลหลังมีความคืบหน้าจากตำรวจ
ที่สามารถจับกลุ่มคนร้ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการลำเลียงไอซ์ล็อตใหญ่เข้าออสเตรเลีย
โดยผู้ที่ถูกจับกลุ่มมีทั้งหมดสามคน
เป็นชายสองคนอายุ สามสิบเจ็ด และ สามสิบแปด ปี
เป็นหญิงหนึ่งคนอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ซึ่งในจำนวนนี้สองคนเป็นเจ้าหน้าที่สุรกากร
อย่างไรก็ตามไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดอื่น
โดยยังไม่มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ขยายผลพบพลเมืองไทยเกี่ยวข้องกับเหตุนี้หรือไม่
การพบไอซ์เกือบ หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัมลักลอบส่งจากไทยเข้าออสเตรเลียเป็นข่าวที่ฮือฮา
เพราะนี่คือไอซ์ล็อตใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี
เทียบเท่ากับร้อยละ สิบสาม ของยาเสพติดทั้งหมดที่ยึดได้เมื่อปีที่แล้วในรัฐวิกตอเรียของออสเตรเลีย
และหากทั้งหมดหลุดลอดออกไปจำหน่ายในตลาดมืดออสเตรเลียได้
ไอซ์เหล่านี้อาจมีมูลค่าสูงถึงกว่า สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท
ตำรวจบอกว่านี่คือชัยชนะของฝ่ายปราบรามที่ช่วยป้องกันยาเสพติด
ไม่ให้ไปถึงมือของประชาชน
ที่ผ่านมาออสเตรเลียประสบปัญหาไอซ์ทะลักเข้าประเทศ
ต้องเปิดปฏิบัติการกวาดล้างครั้งใหญ่
เนื่องจากราคาไอซ์ในออสเตรเลียมีราคาสูงกว่าประเทศอื่น
โดยมีสถิติเปรียบเทียบราคาไอซ์ในประเทศจีน
ที่จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย บาท
แต่ถ้านำไอซ์ปริมาณเท่ากันไปขายในออสเตรเลีย
ได้ราคาสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ทำให้ขบวนการค้ายาเสพติด
ลักลอบนำไอซ์เข้าออสเตรเลียมากเป็นพิเศษ

ที่ได้รับความนิยมมากกว่ายาเสพติดประเภทอื่น
และยังมีเครือข่ายผู้มีอิทธิพลในออสเตรเลียเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ทำให้ตลาดไอซ์ในออสเตรเลียเป็นตลาดที่ใหญ่มาก